อีกหนึ่งสิ่งหลังจากนี้ที่หลายคนเป็นห่วง
ก็คือเรื่องของการไปสัมภาษณ์น้องก็ดี

ตอนนี้ตามรายงานข่าวคือหลายหน่วยงานนะ
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าเอกชนเนี่ย

ไม่แน่ใจว่าจะไปให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่
ล่าสุดค่ะในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะบอกว่า

ตามไล่ล่าครอบครัวของน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
แล้วก็หลังจากนี้นะคะน้องก็จะไปอยู่ในความดูแลของพมจังหวัดเชียงราย
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็ได้รับการเปิดเผยจากนายสมศักดิ์คณาคำ

ได้เชิญผู้ปกครองครอบครัวทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนมาหารือร่วมกับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่สายประสิทธิ์ศาสตร์
ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่าเมือด
ผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงพางคำโรงเรียนที่น้องๆทั้ง สิบสาม
คนเนี่ยเขาเรียนอยู่ รวมถึงมีการหารือกับนายกเทศมนตรีตำบลแม่สาย นายกเทศมนตรีตำบลเวียงพางคำ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอแม่สาย
เจ้าหน้าที่ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
รวมทั้งกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน
ในอำเภอแม่สายบอกว่าที่เรียก เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนมาหารือเนี่ยนะคะ
ก็ได้รับทราบจากผู้ปกครองทีมหมูป่าหลายคนบอกว่า
ขณะนี้เนี่ยคือมันมีปัญหาก็คือมีรถหลายคันทั้งติดสติ๊กเกอร์ก็ดี
ไม่ติดสติ๊กเกอร์ก็ดีคือบางคันติดสติ๊กเกอร์ตรา สัญลักษณ์ ของหน่วยงาน ก็เห็นว่าเนี่ยนะ
ก็เลยรู้ว่ามาจากที่ไหนบางคันก็ไม่ติด
ทีนี้เนี่ยผู้ปกครองเขาบอกว่าเขากังวลแล้วก็ เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะคะ
คือลักษณะของการไปติดตามน้องๆเนี่ยนายอำเภอแม่สายบอกว่าไปติดตามไล่ล่าตามไปเส้นทางต่างๆ
บางคันนี้นะคุณผู้ชมลักษณะเนี่ยคือขับจี้เลยนะ
ขับตามรถของครอบครัวน้องไปติดแบบทั้งมีชื่อหน่วยงานแล้วก็ไม่มีชื่อหน่วยงาน
บางคันที่หนักกว่านั้นคือไปจอดซุ่มอยู่ด้านหน้าบ้าน
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา บางรายขับรถเวียนไปเวียนมาผ่านหน้าบ้านของครอบครัวน้องๆหลายรอบ ค่ะ
หรือเมื่อรถของครอบครัวขับออกจากบ้านอันนี้เข้าข่ายคุกคามเลยนะก็จะตามค่ะ
ขับตามไปติดติดเลยซึ่งผู้ปกครองก็บอกว่าวิตกกังวลไม่ทราบว่าคนที่มาขับตามเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
ก็เลยทำให้เกิดความกังวลแล้วก็ระแวงเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยขอความร่วมมือจากทุกคนนะคะ
นายอำเภอบอกว่าให้เลิกลักษณะการกระทำแบบนี้ให้เลิกรบกวนแล้วก็ติดตามครอบครัวของน้องๆทีมหมูป่าทั้งสิบสามชีวิต
โดยได้มีการทำความเข้าใจกับผู้ปกครองของทีมหมูป่านะคะว่าหน้าที่หลักๆของน้องๆหลังจากที่วันนี้ทำพิธีส่งน้องๆกลับบ้านไปสู่อ้อมอกคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้ว
ภารกิจหน้าที่หลักของน้องหลังจากนี้ก็คือการเรียนหนังสือต้องยอมรับนะคะว่ากว่าหนึ่งเดือนเต็มแล้วที่น้องๆเนี่ยคือไม่ได้เรียนหนังสือเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ทันเพื่อนบ้าง
หลังจากนี้น้องๆก็ต้องพยายามที่จะไปติดตามว่าตัวเองเนี่ยคือไม่ได้เรียนตรงจุดไหนอย่างไร ไปตามบทเรียนต่างๆให้ ทันกับเพื่อนๆในห้องเรียนเนี่ยนะคะ ค่ะ ค่ะอืม
เพราะฉะนั้นแล้วการที่สื่อมวลชนไปติดตามทำรายงานพิเศษชีวิตน้องแล้วก็ครอบครัวจะอาจจะทำให้น้องเนี่ยคือได้รับผลกระทบตามมา

ขณะนี้ทราบว่ามีความพยายามจากหลายสื่อที่จะไปประกบ ไปหาน้องถึงบ้านเพื่อพูดคุยกับผู้ปกครอง ในการนำตัวเด็กมาออกรายการเป็นแบบเฉพาะเจาะจง
ซึ่งได้คุยกับผู้ปกครองแล้วนะคะ บอกว่าขอให้พิจารณาหน้าที่หลักของน้องคือเรียนหนังสือ ซึ่งเด็กขาดเรียนมาแล้วร่วมเดือน การเรียนจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในห้วงเวลานี้
หากครอบครัวเด็กไปออกรายการโทรทัศน์หรือเข้าพบหน่วยงานใด เห็นว่าไม่ใช่เรื่องที่ควรจะให้เกิดขึ้น เพราะเด็กต้องกลับไปใช้ชีวิตตามปกติ และได้รับการปฏิบัติเหมือนนักเรียนคนอื่น
ถ้าผู้ปกครองรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็สามารถแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ทั้งนี้นะคะขอให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจทางโรงเรียนแล้วก็ครอบครัวของน้องๆด้วย
สำหรับทางโรงเรียนแจ้งว่าไม่ต้องการให้องค์กรการกุศลต่างๆ ไม่ต้องการให้ภาคเอกชนหรือหน่วยงานรัฐแล้วก็สื่อมวลชนเข้าไปรบกวน เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยต้องการที่จะจัดการเรียนการสอนให้กับน้องๆทั้ง สิบสอง คน แบบคือตามปกติเหมือนคนอื่นๆ
โรงเรียนขอความขอบคุณ ขอขอบคุณหลายหน่วยงานที่เดินทางมาติดต่อเป็นจำนวนมาก เมื่อเด็กๆทีมหมูป่าออกจากโรงพยาบาลและกลับเรียนแล้ว ก็เลยอยากให้น้องๆเนี่ยเรียนอย่างเต็มที่
เพราะว่าน้องทุกคนก็ยังคงเรียนหนังสืออยู่
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องหลักหลังจากนี้เลย

ใช้เวลาประมาณสองปีนะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตเนี่ยนะคะ